ว่าเหตุผลอะไรที่ทำให้เบื้องต้นนี้สองฝ่ายหลัก
ฝ่ายหนึ่งคืออยากจะรับร่างรัฐมนูญฉบับนี้
อีกฝ่ายหนึ่งคือไม่รับไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
เรามาเริ่มต้นดูกันที่น้ำหนักของฝ่ายเห็นด้วยกันก่อนนะครับ
ว่าร่างรัฐมนุนฉบับนี้เขามองเห็นข้อดีอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยนะครับก็คือว่าเขามองว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับ
ถ้าเกิดว่าไปกาเห็นชอบเนี่ยนั่นเพราะเขามองเห็นว่าร่างนี้
ให้ความคุ้มครองเรื่องของสิทธิเสรีภาพของประชาชน
เนื่องจากว่าจัดให้รัฐนั้นมีหน้าที่ในการต้องจัดการเรื่องสิทธิเสรีภาพ
ให้กับประชาชนโดยที่ประชาชนไม่ต้องไปร้องขอ

เรื่องของคะแนนเสียงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ร่างนี้นะครับ
จะคำนึงถึงคะแนนเสียงทุกคะแนน
ด้วยระบบจัดสรรปันส่วนผสมไม่ปล่อยให้คะแนนเสียงนั้นสูญเปล่าครับ
มาก็คือเรื่องของที่มานายกรัฐมนตรี
ก็ให้พักการเมืองต้องแจ้งชื่อผู้ที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อกกต.
พรรคละไม่เกิน สาม รายชื่อให้กับประชาชนทราบล่วงหน้าระหว่างหาเสียง
ซึ่งจะเสนอชื่อผู้ที่ไม่เป็นสอสอก็ได้
โดยเชื่อว่าจะทำให้ประชาชนรู้ล่วงหน้าว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
นอกจากนั้นครับฝ่ายที่เห็นว่าควรจะรับร่างรัฐมนูลนั้นก็ชื่นชอบ
ที่เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามาร่วมเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้ง่ายขึ้น
คือไม่ต้องมาจากการเลือกตั้ง แต่จะผ่านการเลือกกันเองของประชาชนในกลุ่มสาขาอาชีพต่างๆ

เพิ่มข้อห้ามผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่เข้มงวดขึ้น แรงขึ้นใช้ยาแรงมากขึ้นนะครับ
ตั้งช่อกงหรือค้ายาเสพติด
กฎหมายฟอกเงินหมดสิทธิ์ลงสมัครสอสอ
และหากสารพิพากษาว่าไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง
ก็ห้ามดำรงตำแหน่งทางการเมืองทันทีครับ
นี่คือเขาเอาจริงเอาจังสำหรับร่างนี้
ก็เลยอาจจะถูกอกถูกใจในบางฝ่าย
ขณะเดียวกันครับฝ่ายที่ให้การสนับสนุนนั้น

นั่นก็คือมาตรการป้องกันการแทรกแซง
การจัดทำงบประมาณจากฝ่ายการเมือง
รวมทั้งเห็นด้วยกับการมีกระบวนการ
เพื่อนำไปสู่การปฏิรูปประเทศในทุกด้าน
และวางนโยบายแนวทางให้รัฐมียุทธศาสตร์ชาติ
เป็นเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ยังไม่หมดนะครับยังมีเหตุผลอื่นอีกด้วย
ในการที่จะชื่นชอบในการที่จะจะเข้าไป
กากบาทรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
นั่นก็คือเพื่อให้เกิดการปฏิรูปประเทศอย่างต่อเนื่อง
ในช่วงระยะเปลี่ยนผ่าน ห้า ปีแรก
ก็เลยให้มีสมาชิกวุฒิสภาจากการสัญหา

เพื่อติดตามเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ

เพื่อให้ชี้ขาดหาทางออกให้กับประเทศ
กรณีที่เกิดวิกฤตอีกด้วยนะครับ
นั่นคือเหตุผลของฝ่ายที่

คราวนี้มาดูอีกหนึ่งฝ่ายครับก็คือฝ่ายที่เขาบอกว่า

ทำไมเขาถึงต้องไปกาช่องนี้ก็คือช่องที่ไม่เห็นชอบ
หลักก็คือว่าเขามองว่าสำหรับร่างนี้
ร่างรัฐมนุนฉบับอาจารย์มีชัย
ประชาชนตาดำไม่ได้มีส่วนร่วมออกสิทธิ์ออกเสียง
เป็นการร่างขึ้นมาของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ที่มีการสัญหามีการจัดตั้งขึ้นมา
ดังนั้นประชาชนบอกว่าสิทธิเสียงของประชาชนนั้น
อาจจะไม่ได้มีเต็มที่ไม่ได้มีเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ
คราวนี้เหตุผลต่อไปครับก็คือมองว่าร่างรัฐมนูญฉบับนี้
ยิ่งจะสร้างปัญหาทางการเมืองเพิ่มขึ้น
โดยเฉพาะระบบเลือกตั้งที่จะทำให้พักการเมืองเกิดความอ่อนแอ
รัฐบาลไร้เสถียรภาพเพราะจะไม่มีพรรคการเมืองใด

ทำให้ไม่สามารถพัฒนาประเทศชาติ

เพื่อให้มีความกินดีอยู่ดีได้นะครับ
เพราะว่าจะเสนอนโยบายอะไรไปก็จะติดขัด
ไม่สามารถทำในสิ่งที่พักการเมืองหาเสียงกับชาวบ้านเอาไว้ได้
ที่สำคัญบรรดาคอการเมือง
บรรดานักการเมืองพักการเมืองบางส่วนก็มองว่า
การให้พรรคการเมืองประกาศชื่อว่าที่นายกรัฐมนตรี สาม รายชื่อล่วงหน้า
หมายที่แท้จริงก็เพื่อจะเปิดช่องทางให้นำคนนอก
ที่ไม่ได้เป็นสสเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี
เพราะไม่ได้กำหนดว่านายกรัฐมนตรีจะต้องเป็นสส.
ซึ่งต่างจากธรรมเนียมในอดีตของการต่อสู้เพื่อเรียกร้องประชาธิปไตย
คือผู้นำประเทศต้องมาจากการเป็นสส
ก็คือประชาชนเลือกเข้ามาแล้วก็เลือกมาเป็นผู้นำประเทศอีกทีหนึ่ง
แต่ร่างนี้บอกว่านายกคนนอกก็มาได้เหมือนกัน
ก็เลยอาจจะเป็นข้อที่หยิบขึ้นมาวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับ
นอกจากนี้ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยยังมองว่าร่างรัฐมนุนฉบับนี้
ไม่ได้สร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นจริง
แต่กลับจะเพิ่มความขัดแย้งเพราะกำหนดกลไกให้สารรัฐธรรมนูล
และองค์กรอิสระนั้นเข้ามาแก้วิกฤตทางการเมือง
ก่อนหน้านี้ครับคุณผู้ชมเราเคยได้ยินคำว่าตุลาการพิวัตรพอสมควรเหมือนกัน
ก็คือการใช้ตุลาการอำนาจศาลอำนาจอิสระนั้นเข้ามาตัดสินแก้ไขปัญหาทางการเมือง
บางฝ่ายห่วงว่าใช้อำนาจมากเกินไปหรือเปล่าจะไม่เกิดสมดุลทางการเมือง
สามเสาหลักบริหารนิติบัญญัติและตุลาการนะครับ
นอกจากนี้ก็คืออาจจะเป็นการเพิ่มอำนาจให้กับสวที่มาจากการสรรหาในช่วงระยะเปลี่ยนผ่าน ห้า ปีแรก
ซึ่งคสชเป็นผู้แต่งตั้งมีสิทธิ์ร่วมลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีได้อีกด้วย
รวมทั้งยังสร้างกลไกให้ข้าราชการประจำนั้นเข้ามามีอำนาจทางการเมืองเหนือรัฐบาล
ที่มาจากการเลือกตั้ง เพราะเปิดโอกาสให้คสชแต่งตั้งข้าราชการประจำมาเป็นสมาชิกวุฒิสภา
ทำให้ไม่สามารถกำหนดนโยบายดูแลความเป็นอยู่ประชาชนได้อย่างอิสระ
เพราะว่าต้องปฏิบัติตามกรอบยุทธศาสตร์ชาติแผนคือระยะเวลา ยี่สิบ ปีของคสช.
โดยการแก้ไขร่างรัฐมนูลนั้นถ้าเกิดว่ามองต่อไปในอนาคต
หากว่ารับร่างนี้ไปแล้วเขามองว่าการแก้ไขในอนาคตจะทำได้ยาก
เพราะต้องใช้เสียงสวหนึ่งในสามสนับสนุน
ซึ่งก็จะทำให้การแก้ไขอำนาจจะอยู่ในมือของสวเป็นหลัก
นะครับ คุณผู้ชมครับนี่คือการรวบรวมความคิดความเห็นนะครับ
ข้อเสนอแนะแล้วก็มุมมองจากฝ่ายทั้งที่เห็นด้วยกับร่างรัฐมนูล
และฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับร่างรัฐมนูล
ส่วนอนาคตประเทศไทยจะเป็นอย่างไร เจ็ด สิงหาคมนี้
คุณผู้ชมที่มีสิทธิ์มีหน้าที่
คือคนจะไปชี้ชะตาและกำหนดอนาคตของประเทศไทยนะครับ